วันนี้พนักงานสอบสวนนำตัวแก๊งที่บุกเข้าไปในโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์
เขตบางขุนเทียนทำร้ายอาจารย์แล้วก็นักเรียนรวมทั้งรปภไปฝากขังต่อศาลนะครับ
โดยสารไม่อนุญาตให้ประกันตัวผู้ต้องหานะครับ
ระบุว่าหากปล่อยไปจะเป็นอันตรายกับพยานและมีพฤติกรรมไม่เคารพกฎหมาย
ขณะที่นายเอกฝัยหัวโจกร่ำให้ขอโทษสังคมยอมรับว่าทำผิดไปเพราะว่าความเมา

ผมกลับเข้าไปคุยกับผอครับ แต่ผมว่าไม่ได้เจอผอ ตอนนี้มันก็ต่างคนต่างเมามันก็เลยไปกันเรื่อยเลยครับ
ไปทั้งโรงเรียนครับ

นายวัลลบนุษย์แฟงหรือเอกไฟ
หัวโจกคดีบุกโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ทำร้ายร่างกายคณะครูอาจารย์
นักเรียนและรปภ.จนได้รับบาดเจ็บ
เอ่ยปากพูดคำขอโทษทุกคนในสังคม

พร้อมสารภาพเพราะความเมาเป็นเหตุ
จริงแล้วต้องการแค่เข้าไปพบผู้อำนวยการโรงเรียน
เพื่อทำการเจรจาเท่านั้น
หลังพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
สอบปากคำผู้เสียหายกว่าสิบปาก
จึงเข้าตรวจค้นบ้านพักผู้ต้องหา
จากการตรวจค้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
ขณะที่ผลตรวจปัสสาวะทุกรายไม่พบสารเสพติด
รวมทั้งไม่พบประวัติก่อคดีอุกชะกัน
พนักงานสอบสวนนครบาลบางขุนเทียน
คุมตัวในวันลบนุชแฟงพร้อมพักพวกอีกยี่สิบคน
ไปฝากขังต่อศาลอาญาธนบุรีภาย
แรกเป็นเวลา สิบสอง วัน
ส่วนเยาวชนอีกสี่คนพนักงานสอบสวน
ได้คุมตัวไปฝากขังตามขั้นตอนของศาลเยาวชน
และครอบครัวกลาง ซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมด
ถูกดำเนินคดีใน หก ข้อหา คือ
ร่วมกันบุกรุกโดยใช้กำลังประทุษร้าย
ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์ ร่วมกันทำร้ายร่างกาย
ข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการไม่กระทำการ

มั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
ใช้กำลังประทุษร้าย ขู่เข็น
และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเขตวัดหรือศาสนสถาน

ได้ถูกแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อหา
คือการทำอนาจารแก่บุคคลอายุ สิบห้า ปี
หลังก่อเหตุลวนลามเด็กหญิงในโรงเรียน
ส่วนการตามหาพระมนเทียนวันนี้
ทีมข่าวได้เดินทางมาที่วัดสิงห์ตั้งแต่ช่วงเช้า

ก่อนได้รับคำตอบว่าวันนี้แม่ของพระมนเทียน
ได้นิมนต์พระมนเทียนไปร่วมพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับป้าที่เสียชีวิตที่บ้าน
ที่ตั้งอยู่ย่านซอยกำนันแม้น
โดยพระมนเทียนไม่ได้ออกบิณฑบาตและทำวัดเช้า
ส่วนจากการค้นหาของบ้านพระมนเทียนทีมข่าวพบว่า
พระมนเทียนได้กลับมาพักที่บ้าน
ที่อยู่ภายในซอยกำนันแม้สิบสามแยกสิบสี่
แต่เมื่อทีมข่าวลงพื้นที่ไปก็พบเพียงญาติญาติของพระมนเทียน
โดยทางญาติไม่ยอมเปิดประตูให้ทีมข่าวเข้าไปพูดคุยกับพระมนเทียน
และบอกเพียงว่าพอแล้วตอนนี้ไม่อยากให้ข่าวอะไรอีกต่อไป
เนื่องจากกระแสสังคมโจมตีมาอย่างหนัก
ทำให้พระและครอบครัวเครียดยิ่งกว่าเดิม
ส่วนบรรยากาศที่วัดสิงห์หลังจากที่ทีมข่าว
ได้ทำการรอพระมนเทียนมาตลอดทั้งวัน
ทางพระลูกวัดรายหนึ่งได้ให้ข้อมูลสั้นๆ
ว่าตั้งแต่ที่พระมนเทียนให้สัมภาษณ์กับสื่อทางโทรทัศน์
ก็ถูกกระแสสังคมโจมตีจนทำให้พระมนเทียนเครียด
และเก็บตัวเงียบไม่ยอมออกมาพูดคุยอะไรกับใคร
อีกทั้งวันนี้ทางครอบครัวของพระมนเทียน
ได้ติดต่อมากับทางวัดว่าอาจจะทำเรื่องย้ายพระมนเทียน
เพื่อให้ศึกษาธรรมะอย่างสงบ
และขอให้เรื่องเช้าที่เกิดขึ้นจบลงเพียงแค่นี้
และในวันนี้ทางครอบครัวก็เตรียมที่จะนำพระมนเทียน
ไปอยู่กับพระพ่อของพระมนเทียนที่ขณะนี้
บวชอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด
อย่างไรก็ตามมีรายงานจากศาลอาญาธนบุรี
พิจารณาไม่อนุญาตให้ประกันตัว ยี่สิบ ผู้ต้องหา
เนื่องจากเป็นคดีอุกชะกันและเป็นที่สนใจของประชาชน
โดยหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์
เตรียมนำ ยี่สิบ ผู้ต้องหาไปฝากขังต่อเรือนจำต่อไป